และอีกหนึ่งสาวที่มีรอยยิ้มที่น่ารักและสดใสไม่แพ้กันก็คือ

เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จริงแล้วเนี่ยสาวนาวเขาจบมาพักใหญ่แล้วนะ
แต่ว่าเพิ่งบินกลับไปถ่ายรูปรับปริญญาที่ลอนดอนเมื่อวันก่อน
พอรู้ข่าวดีปุ๊บบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าเลยจ้ะ
รีบวีดีโอคอลไปยินดีกับน้องนาว
พร้อมกับเปิดใจทุกเรื่อง
เรื่องแรกนาวบอกว่าแม้จะเสียใจนะ
ที่พ่อแม่ไม่ได้มาด้วยเพราะว่ากลัวโควิด
แต่ก็ได้วีดีโอคอลหากันตลอดนะคะ
ซึ่งก็มีพี่สาวบินมาจากอเมริกามาร่วมยินดีด้วย
โดยหลังจากนี้ก็จะให้รางวัลตัวเอง
ด้วยการไปดูฟุตบอลอังกฤษหนึ่งแมทไปเลย
แล้วค่อยกลับไทยปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ส่วนงานบันเทิงค่ะหลังจากนี้ก็จะกลับไปลุยเต็มที่
ทำงานคู่กับงานประจำนะคะ
นาวบอกว่าหลังหมดสัญญาวิกหมอชิดเนี่ย

ผู้จัดท่านใดดูอยู่ตอนนี้
ติดต่อน้องนาวได้เลยนะคะคุณผู้ชม

ตอนนี้น้องนาวบอกว่ายังโสดนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่ามีคนคุยกันบ้างตามภาษา
ส่วนกับพี่ตองกวินที่ไปร่วมงานศพคุณพ่อของพี่เขา

เป็นเพื่อนกันได้นะพี่ตองและน้องมะนาวเองก็ยืนยันว่าไม่มีรีเทิร์นอย่างแน่นอน

ความฝันเราตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมว่านาวจบแล้ว

พรุ่งนี้หนูของานเลยตรงนี้
รับปริญญาให้จบมันจะได้โล่งไปแบบหนึ่ง
กลับไปไทยเราจะได้ทำงานลุยงานได้เต็มที่
แล้วก็โพสต์ให้กำลังใจรวมถึงแบบไปร่วมงาน
เราก็ถือว่าเรารู้จักคุณพ่อ รู้จักที่บ้านเขาทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดสำหรับเราที่เรารู้สึกว่าโมเมนต์นั้นนะพี่ใครๆก็อยากได้กำลังใจ เป็นธรรมดานะเขาก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันจริงๆเนี่ยหลายคนบ่นคิดถึงสาวนาว่าหายไปไหน
นางไปเรียนนะตอนนี้ก็พร้อมทำงานแล้วก็รอติดตามผลงาน สวยแล้วก็เก่งครบเครื่องมากๆค่ะ